คุณผู้ชมฮาจากเหตุการณ์ระทึกที่เกิดขึ้นเมื่อวาน
ในช่วงเย็นนะครับเพราะว่ามีเหตุยิงกันอยู่ในห้าง
หน้าห้างเปิดใหม่ที่สมุทรปราการ
คนในห้างตื่นตระหนกตกใจ
กลัวมันจะซ้ำรอยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่โคราชคุณ

นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะเป็นคลิป ที่เนี่ยเปิดเผยออกมาในโลกโซเชียลนะครับ
ว่าคนในห้างเขาตกอกตกใจกัน
เพราะว่าหน้าห้างมีเสียงปืนยิงกันสนั่นลั่นทุ่งเลยนะฮะ
แล้วก็เมื่อวานี้ช่วงเย็นเจ้าหน้าที่ตำรวจสพบางแก้วได้รับแจ้งเหตุ
สรุปแล้วเป็นเหตุที่วินรถจักรยานยนต์รับจ้าง
ก่อเหตุยิงกันคือมีสองวิน
วินฝั่งหน้าห้างกับวินฝั่งตรงข้ามห้าง
อ้าวมาปะทะกัน มีปากเสียงกัน
ทะเลาะวิวาดกันแย่งลูกค้ากันหรือไม่

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หน้าห้างแห่งหนึ่ง
ตำบลบางแก้วอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะครับ

บริเวณวินรถจักรยานยนต์รับจ้าง

ตกกระจายเกลื่อนถนนจำนวนแปดปลอก

แล้วก็เก็บปลอกกระสุนเอาไว้เป็นหลักฐานแล้วครับ
ไม่พบผู้ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด
แต่พบรถยนต์ฮอนด้าสีขาวของประชาชนที่ขับผ่านไปผ่านมา
ตอนเกิดเหตุโดนกระสุนที่ท้ายรถด้านขวาตรงกันชนเป็นรูฮะหนึ่งนัด
ตอนนั้นถามว่าแล้วพวกวินไปไหน

ไม่อยู่ในที่เกิดเหตุแล้วครับหนีไปแล้วนะครับ
จากการสอบถามชาวบ้านในระแวกที่เกิดเหตุ
ก็ทราบว่าวินรถจักรยานยนต์รับจ้างทั้งสองวิน
คือตั้งวินห่างกันประมาณสามร้อยเมตร
วินแรกนะฮะอยู่ทางออกของห้างเลย
เป็นวินที่เพิ่งจะมาตั้งหลังจากห้างเพิ่งเปิด
ส่วนอีกวินหนึ่งนะครับอยู่ฝั่งตรงข้ามห้างที่หมู่บ้านปรีชา
เป็นวินที่ตั้งวินมาก่อนหน้านี้แล้ว
แล้วก็มักมีปัญหากันทั้งสองวินเนี่ยนะ
เรื่องของการแย่งกันรับผู้โดยสาร
จนมีปากเสียงทะเลาะวิวาส
แล้วก็ก่อเหตุชักปืนยิงใส่กัน

ด้านของพันธ์ตำรวจตรีสมเกียจนาเจริญ

ก็เปิดเผยนะครับว่าจากการสอบสวนเบื้องต้น
ทราบว่าวินที่ตั้งอยู่หน้าห้าง
มีนายเจดปเจริญอายุ ห้าสิบห้า ปีเป็นหัวหน้าวิน
ส่วนอีกวินที่อยู่ฝั่งตรงข้ามห้าง

มีนายประยูนโหงอ่ำอายุ สี่สิบเจ็ด ปี เป็นหัวหน้าวิน
ก่อนเกิดเหตุวินที่อยู่หน้าห้างของนายเจดเนี่ยนะฮะ
ขับขี่รถจักรยานยนต์วินเนี่ย
วินหน้าหมู่บ้านปรีชาของนายประยูน

จึงทำให้นายประยูนหัวหน้าวินฝั่งนู้นไม่พอใจ
ถึงขนาดเดินข้ามมาที่วินของนายเจด

บอกว่าอันนี้มันปาดหน้ากันนี่นะ
อันนี้มันตัดหน้ามันแย่งผู้โดยสารกัน

วินฝั่งห้างพอใจไหมก็ไม่พอใจเหมือนกัน
เกิดการโต้เถียงท้าทายกันยกใหญ่เลยนะครับ

เดินข้ามฝั่งกลับไปที่วินของตัวเองได้ประมาณสามสิบเมตร
เกิดเสียงปืนดังขึ้น
และทั้งสองฝ่ายที่พกพาอาวุธปืนติดตัวกันอยู่

ต่างพากันขับขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปคนละทิศละทาง
หลังจากนี้นะฮะตำรวจจะรวบรวมหลักฐาน
ออกหมายจับผู้ก่อเหตุทั้งสองฝ่าย
มาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ
ล่าสุดพันธ์ตำรวจเอกกิษณะพัฒนาเจริญรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ก็เปิดเผยถึงความคืบหน้าในคดีนี้
คดีนี้เกิดขึ้นห้าโมงยี่สิบเก้านาที
หน้าห้างสรรพสินค้าย่านหนามแดงบางพลีตำบลบางแก้วอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ
เกิดจากกลุ่มวินจักรยานยนต์สองกลุ่มประมาณ สี่ถึงห้า คน
มีปากเสียงกันแล้วก็ใช้อาวุธปืนยิงใส่กันนะครับ
ชักออกมาโอ้โหวินนี่เขาพกปืนด้วยเหรอคุณ

โอ้โหเขาพกปืนเหน็บเอวยกขึ้นเล็งใส่กันนะครับ
ผู้ก่อเหตุที่หนึ่งนะฮะ มีการยิงตอบโต้กันสักครู่
แล้วก็แยกย้ายการหลบหนีไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใดนะครับ
ทางเจ้าหน้าที่ยังไม่ตัดประเด็นใดทิ้ง
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความขัดแย้งระหว่างกลุ่มคนสองกลุ่ม
หรือในส่วนของผู้มีอิทธิพลในพื้นที่
ก็คงจะต้องให้ดำเนินการสืบสวนสอบสวนสิ้นกระบวนความก่อนนะฮะ
นี่รองโฆษกตำรวจเปิดเผยออกมา
ก็อยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมด
และติดตามจับกลุ่มผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดี
ในความผิดหนักทั้งนั้นเลยนะฮะ
พยายามฆ่าผู้อื่นพกพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้าน
ทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
แล้วก็ยิงปืนโดยใช่เหตุด้วยนะครับ
แล้วก็ด้านของพบตรพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดา
ก็กำชับให้ผู้บังคับบัญชาที่เกี่ยวข้องในพื้นที่
ทุกระดับทั้งกองบัญชาการระดับผู้บังคับการจังหวัด

เร่งรัดติดตามจับกลุ่มผู้ก่อเหตุทั้งหมด
แล้วก็แก้ปัญหาเรื่องของวินด้วยคุณ
ต้องเรียกความสงบสุขคืนมาเรียกความเชื่อมั่นคืนมา
เพราะเมื่อวานคนตกอกตกใจกลัวเป็นเหตุกราดยิงนะครับ

ถ้าเกิดดิฉันเป็นลูกค้าที่ไปใช้บริการก็กลัวเหมือนกันนะ
กลัวสิคุณหรือเป็นเรื่องของผู้มีอิทธิพลเนี่ยนะฮะ